กิจกรรมเยอะอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับในช่วงของการปิดเทอมเนี่ย
ก็อยู่ที่ว่าผู้ปกครองจะเลือกส่งบุตรหลานลูกของตัวเองไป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
อุปกรณ์เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะที่เขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความถนัดมาบรรเลงเพลงเพื่อเป็นการหารายได้ในช่วงปิดเทอมนี้
ช่วยคุณแม่ด้วยเขาจะเป็นใครเล่นอยู่ที่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
แม้แต่ที่ทำได้ขนาดนี้เพราะเขามีความตั้งอกตั้งใจ
ใช้เวลาว่างในช่วงของการปิดภาคเรียนมาหารายได้เสริมอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
เด็กชายผู้น่ารักคนนี้นะคะขอประกาศชื่อดัง
คือเด็กชายนพัฒน์ดิ้นทองหรือน้องทัศน์อายุสิบขวบค่ะ
น้องเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านอาคุณตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ช่วงนี้เนี่ยนะคะน้องบอกว่าปิดเทอมแล้วอยากจะหารายได้พิเศษในช่วงนี้
ก็เลยมากรุงเทพมาทำอะไรนี่แหละค่ะมาเล่นดนตรีเป่าแคนหารายได้เสริมช่วยเหลือครอบครัว
แต่หลายคนบอกน้องมายังไงอะ ตั้งแต่มาตั้งตั้งจากสุรินทร์อะมา กรุงเทพเออเออ
น้องเข้ามากับคุณแม่ค่ะคุณผู้ชมคุณแม่เองเนี่ยก็มาทำงานเหมือนกัน
คือขายพวงกุญแจขายของชำรวยต่างแยกย้ายกันไปนะช่วยกันสองแม่ลูก
ลีลาของน้องเนี่ยไม่ธรรมดาน้องเขายืนเป่าอยู่ที่ช่วงบริเวณวิภาวดีซอยเก้า
พอเหอะ
สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกคือเสียงในการเป่าแคนของเขาเนี่ยก็ดีแล้วนะ พลังดีมาก

ลาก็ดีคือถ้าใครผ่านไปผ่านมาไปช้อปปิ้งไปหาอะไรกินแถวตลาดซอยเฉยพ่วงเนี่ยนะก็จะเห็นน้องเขาแบบนี้ออกมาเป็นบางวัน
แต่ถ้าคุณไปเดินแล้วเนี่ยคุณจะเห็นดิฉันเดินทุกวันเลย
ใช่ครับผมจะบอกให้เลยว่าน้องใบตองไปเดินบ่อยมากไม่ได้ไปซื้อของกินนะฮะ

แถวนั้นมีด้วยมีเยอะเลยด้วยเหมือนกัน
ไปทีไรติดไม้ติดมือกลับว่าสองสามใบสองสามใบ

เสื้อผ้าไงเขามีของขายเยอะแถวนั้นน่ะแต่ว่าดิฉันก็จะเห็นว่ามีเยาวชนแบบนี้ไปทำกิจกรรมในช่วงปิดเทอมคือหารายได้
ก็ต้องชื่นชมน้องเขาจริงนะเพราะว่าอายุแค่สิบขวบแต่ก็เลือกที่จะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ด้วยการมาร้องเพลงเออมาเล่นดนตรี
เพื่อหารายได้ไม่ได้เกี่ยงเรื่องของความยากลำบาก หรือว่าอายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเ พราะน้องเขาตั้งใจว่าอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่อยากจะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์นะ คะแล้วก็เนี่ยถือว่าเป็นการแสดงความสามารถเป็นการแสดงทักษะที่ดีของเด็กคนหนึ่ง แล้วการเป่าแคนไม่ใช่ง่ายนะคุณผู้ชม ปอดก็ต้องแข็ง แอืมครับ ค่ะ ค่ะ ใช่ ถูกต้อง รง การหายใจก็ต้องหายใจเป็นจังหวะขณะคุณเป่าอารมณ์ออกหนึ่งคุณก็ต้องหาย
เป็นไร เจอน้องใบตองแน่ ทำไมคะ เจอจริงๆเจอจริงทุกวันอะบอกเลย แถวตลาดนั้นเขาจะไปบ่อย
ใช่แล้วอย่าปลาอะไรใส่อย่างเดียวพอ